สถานการณ์การบ้านการเมืองหลังจากนี้ต้องจับตามองให้ดีนะคะ
เพราะว่ากลุ่มราศดรเขาบอกว่าประกาศเลยนะคะ
ว่าจะมีการรวมตัวกันอีกครั้งเหนืออีสานออกตกใต้นะคะ อ่า
จุดมุ่งหมายคือกรุงเทพมหานครเดี๋ยวจะมีการรวมตัวกันคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมภาพรวมของการรวมตัวชุมนุมกันเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ

เมื่อวานนี้พบชนผู้บัญชาการตำรวจนครบานออกมาแถลงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ตอบคำถามหลายคำถามที่ชาวเน็ตและสังคมเนี่ย
เขาตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามกลับไปที่การทำงานของตำรวจนะครับ
โทษพักกระพงพงเบตราผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ในจำนวนผู้ที่ถูกควบคุมตัวมีทั้งหมดสิบเอ็ดราย
ตรวจสอบแล้วนะคะมีสามรายเป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในการชุมนุมแต่เมาสุราก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยตัวไป
ส่วนแปดรายในสิบเอ็ดรายเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือมีความผิดตามพรกฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อ
คือข้อหามั่วสุมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไปก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองแล้วก็ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ซึ่งขณะนี้ทั้งแปดคนถูกควบคุมตัวไว้ที่ตชดภาคหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
อันนี้เป็นการตอบคำถามว่ามีการควบคุมตัวฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดกี่คนนะคะ
ทีนี้มันมีอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เป็นประเด็นมากเลยนะคะแล้วก็หลายคนตั้งคำถามว่า
รุนแรงเกินไปไหมเกินเรื่องเกินเบอร์ไปหรือเปล่า
ก็คือคลิปที่ตำรวจไปทำร้ายบุคคลที่แต่งตัวคล้ายกับแพทย์อาสา
เรื่องนี้ค่ะพบชนบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่า
เนี่ยคลิปนี้คุณคลิปนี้
จากการตรวจสอบพบว่าคนที่อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่ใช่แพทย์หรือพยาบาลตามที่กล่าวอ้าง
ตำรวจมีพยานหลักฐานยืนยันว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มก่อความวุ่นวาย
คลิปนี้แหละค่ะคุณเห็นไหมใส่เสื้อสีเขียวแบบนี้

ทีนี้แม้ว่าพบชนจะยืนยันว่าคนคนนี้ไม่ใช่แพทย์หรือพยาบาลตามที่มีการกล่าวอ้าง
แต่ในเพจของกลุ่ม ดี เอ็น เอ บุคลากรทางการแพทย์
เขาออกมาแถลงยืนยันเลยนะคะ
ผ่านทางเพจของเขายืนยันว่าน้องคนนี้เป็นสมาชิกของทางกลุ่ม
เป็นอาสาสมัครทางการแพทย์ที่ได้ตรวจสอบประวัติอย่างดี
น้องจะทำหน้าที่เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ซึ่งจะสะพายกระเป๋าพยาบาลติดตัวตลอดเวลา
ภายในกระเป๋าบรรจุยาแล้วก็เวชพันธ์สำหรับปฐมพยาบาลค่อนข้างหนัก
และเมื่อลงพื้นที่การชุมนุมทุกครั้งจะมาพร้อมกับกระเป๋าพยาบาลสีแดง
พร้อมกับเสื้อกั๊กสีเขียวแบบนี้
ด้านหลังมีตราสัญลักษณ์ของทีม ดี เอ็น เอ

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีการขอประนามการใช้ความรุนแรง
และไร้ซึ่งมนุษยธรรมกับผู้ที่เป็นทีมสมาชิกแทบทีมแพทย์อาสา
ที่มีสัญลักษณ์และการแต่งกายครบถ้วน
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ทางด้านของแพทยศภาจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
กับเรื่องนี้ในฝั่งท่าทีของคุณหมอต่างด้วย
ว่าการกระทำนี้เขายอมรับได้หรือไม่อย่างไร
ใช่ค่ะอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ความวุ่นวายที่มีการยิงกันบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
ช่วงสักประมาณสามทุ่มคือการชุมนุมของวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
แบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะช่วงแรกช่วงการรวมตัวกันสักประมาณบ่ายสาม
ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นช่วงที่สามก็คือเคลื่อนตัวไปที่สนนางเลิ้ง
เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจปล่อยตัวแก่นำทั้งหมด
ทีนี้มีคลิปคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คลิปคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปตำรวจนำตัวบุคคลต้องสงสัยที่ทางกลุ่มกาดยืนยันว่าเป็นคนยิง
เพราะว่ามันมีการยิงปืนเกิดขึ้นตรงสะพานผ่านฟ้าลีลาศช่วงสามทุ่มใช่ไหมคะ
กลุ่มกาดเข้าไปล้อมโรงพักพยายามชิงตัวบุคคลดังกล่าวไป
ทีนี้ตำรวจก็เกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายและอันตราย
ต้องใช้อาวุธปืนยิงแต่เป็นการยิงขึ้นฟ้า
แล้วไปตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ก็ไม่ใช่ผู้
ก่อเหตุในการยิงปืนที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศช่วงสามทุ่ม
เป็นเพียงลูกค้าที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อเท่านั้น
รวมถึงอีกหนึ่งกรณีก็คือ
สวมเสื้อยืดสีขาวที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์

คนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนนอกเครื่องแบบ
และสำหรับเหตุการณ์ที่ไล่ยิงกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาผ่านฟ้า
ทีมข่าวได้มีการไปพูดคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าช่วงเกิดเหตุมีการยิงกันเกิดขึ้น
แล้วมีวัยรุ่นนับสิบคนวิ่งกันไปวิ่งกันมา
เบื้องต้นตำรวจไปพบว่าการไล่ยิงกันระหว่างกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
มีคนถูกกระสุนปืนบาดเจ็บที่ท้องด้วย

คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยนะคะ เห็นเขาวิ่งกูกันมาด้านนี้แล้วเขาก็ตะโกนว่า
มันอยู่ในเซเว่นมันวิ่งหลบเข้าไปในเซเว่นอย่างนี้ อืม ตอนนั้นคนโกลาหลกันไหม ก็วุ่นวายพอสมควรอยู่ครับ เสียงปืนกี่นัดพี่ ตอนแรกเนี่ยได้ยินตรงนี้นัดหนึ่ง
แล้วก็พอเข้าไปในเว่นปุ๊บใช่ไหมสักพักนึงก็ได้ยินเสียงปืนอีกนัดหนึ่งอยู่ข้างหลัง
รถพยาบาลก็ วิ่งเข้าไปหาคนเจ็บ
ตำรวจก็มาพอดีก็ปิดล้อม
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์มากในการชุมนุมครั้งนี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบว่าแต่ละเหตุการณ์ใครกันแน่
มีคนเข้าไปสร้างสถานการณ์หรือเปล่านะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะ
กรณีที่สมาชิกกลุ่มกาดราษฎรสองคนที่ระบุว่าถูกบุคคลแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่
ใช้กระบองตีตีท้องจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกกระสุนยิง เป็นกระสุนยางแบบนี้นะคะ
บริเวณหน้าสอนอนางเลิ้งล่าสุดค่ะไปพบกับพนักงานสอบสวนสอนอนางเลิ้งแล้วนะคะ
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็มีการให้ตำรวจเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐาน
ทำเอกสารส่งตัวผู้บาดเจ็บไปตรวจร่างกายเพื่อติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่เมื่อวานผบชนเขาเขาอธิบาย ก็คือที่มีอดีตผู้เข้าประกวดนางงามท่านหนึ่ง นะฮะคุณ อ่า ครับ
คุณเชอเอมไปโพสต์ในทวิตเตอร์ว่าเขาเป็นนางงามคนแรกที่โดนแก๊สน้ำตา
แล้วเอาเหตุการณ์เอาไว้ในทวิตเตอร์เป็นท่อนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลยนะ
เมื่อวานตอนท่านแถลงข่าวท่านก็บอกว่านางงามคนนั้นน่ะ ถ้าอยากจะแจ้งความหรือจะไปให้ข้อมูลก็ไปได้เลยนะ
ถ้าเกิดว่ายืนยันว่าคุณโดนแก๊สน้ำตาเนี่ยนะล่าสุดเมื่อช่วงค่ำเองคุณเชเอมก็มีการโพสต์อีกทีหนึ่งว่าไม่ไปค่ะ
ก็คือจะไม่ไปแจ้งความหรือไปให้ข้อมูลใดแต่คุณเชมก็ยืนยันว่าเธอได้เห็นว่ามันตกอยู่ข้างตัวเธอก็แสบตา
ก็เลยเชื่อมั่นว่ามันคือแก๊สน้ำตาที่มีการถูกออกมาแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะตลอดทั้งสัปดาห์นี้ต้องติดตามกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีศึกซักฟอกนะคะ
ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ เห็นว่า
ทางกลุ่มราศดรเองเขาก็จะไปติดตามจะมีการกิจกรรมนอกสภาด้วย
แต่เดี๋ยวสถานที่เขาจะบอกกันอีกทีหนึ่ง นะครับ